แต่ว่าอันนี้ที่สุพรรณบุรีค่ะ

แล้วก็ที่สำคัญขีดเส้นใต้เลย

จะเป็นตัวเลขอะไรเดี๋ยวติดตามกันนิดนึงละกันค่ะ
เรานะเดินทางไปเลยที่วัดโป่งพรานอินอำเภออูทองค่ะจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาจัดงานบุญกระถิ่นสามัคคีประจำปีหกห้ากัน
แล้วก็งานบวงสวงแล้วก็เททองหล่อท้าเวสุวรรณค่ะ
ท้าเวสวรรณเนี่ยคือพิเศษจริงนะเป็นปางประธานทรัพย์ค่ะ
ขนาดสูง สามร้อยเก้า เซนติเมตร เป็นปางบนอาสนะ
นั่งยกเท้าขวาขึ้นมาแล้วก็ห้อยเท้าซ้ายนะคะ
มือขวาเนี่ยถือถุงเงินมือซ้ายค่ะถือกระบองด้วย
วางพาดไปที่เข่าขวาค่ะมีชาวบ้านเนี่ยเข้าร่วมงานกันคับข้างเลยคุณผู้ชม
รวมถึงนักแสดงดาวร้ายทีมงานซุ้มโจรห้าห้าศูนย์ด้วย
มีพี่มังกรลูกพ่อแก่รวมถึงคุณปองขวัญดอกกระโดนด้วย
มาร่วมออกโรงทานแก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญด้วยนะคะ
บรรยากาศมัน สนุกสนานนะ แหม ใช่ รำกันคึกคักเลย ฉันจะชอบงานออกพรรษานี้มากนะคะ
ใครติดต่อได้นะคะ พร้อมลำ คือแดดมันร้อนขนาดไหนมัน happy ขอไปรำหน้างาน
แล้วดูยอดกระถิ่นน่ะ คุณผู้ชม
แหมยอดกระถิ่นขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดเลยคุณผู้ชม

นี่ไงพยักยี่เกดาวลายนี่เออ

พี่แจ๊คงานบุญใหญ่แบบนี้มีตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐแน่นอน
มังกรพาไปส่องในอ่างน้ำมนต์นิดนึงก็แล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรบอกกันหน่อย
มังกรเห็นเป็นตัวเลขนี้เลย

ได้มาสามตัว

เห็นปุ๊บนี่ตรงดิ่งไปซื้อปั๊บเลย
เห็นแผงลอตเตอรี่อยู่ไม่ไกลไปเหมาเลยสิคะ

แต่ตอนซื้อ สองเก้าแปด

อาจจะเป็นเพราะว่าแผงลอตเตอรี่ตรงนั้นไม่มีเก้าเจ็ดไง

อาจจะดูตอนนี้แคปไปอ่า นะคะ

หวังว่าทาเวทเนี่ยจะประทานพรนะคะ
ให้โชคกับเราในงวดนี้ไปฟังเสียงค่ะ

คุณแม่สุนารีของเราบ้างเมื่อวานนี้นะคะ

แล้วปรากฏว่าแฟนคลับเนี่ยเรียกร้องมาเพียบเลย
บอกแม่สู่แม่สู่งวดนี้เลขอะไร
แม่สุเนี่ยจัดให้บอกเอาสองตัวไปเลยละกัน

เสียงมาแล้ว จ้ะไป เชิญจ้ะ สองตัวเอา สามสอง ไปก่อนจ้าจ้า จ้า

เลขอะไรก็สองตัวเอาสามสองไปก่อนสองตัวเอาสามสองไปก่อนสองตัวเอาสามสองไปก่อน
คุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เหมือนเลขมันซ้ำกับใครสักคนหนึ่งนะ มาสั้นๆ

เออไทยรัฐสามสองสีเขียวเนี่ยแหละคุณผู้ชม